คุณผู้ชมค่ะที่งานสวดพระพิธรรมศพของนักแสดงตลกชื่อดังค่ะ
คุณโรเบิร์ตสายควันคืนนี้เป็นคืนที่สามนะคะ
แต่มันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลมรดกของคุณโรเบิร์ตเนี่ยนะคะ
ที่คุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าก่อนที่คุณโรเบิร์ตจะเสียชีวิต
คุณโรเบิร์ตฝากเอาไว้ว่าให้ดูแลภรรยากับลูกด้วยนะคะ
คุณบอลเชิญยิ้มก็เลยออกมาแถลงนี่นะคะ
แล้วก็มีการนั่งเรียงกันที่หน้าโรงศพเลยนะคะ
คือวันนี้สองฝ่ายก็คือทางฝ่ายญาติพี่น้องของคุณโรเบิร์ตสายควัน
กับทางฝั่งของภรรยาและลูกก็นั่งอยู่นะคะ
คุณบอลเชิญยิ้มอยู่ตรงกลางแล้วก็ออกมาแจกแจง
เกี่ยวกับเรื่องของมรดกของโรเบิร์ตสายควันเนี่ยนะคะ

อยากจะให้เคลียร์กันครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วจบอะไรแบบนี้ค่ะ

โดยคุณน้ำฝนพุ่มรัฐน้องสาวของโรเบิร์ตสายควันนะฮะ
ที่นั่งอยู่ทางซ้ายมือของท่านนะฮะทางจอภาพนะครับ
ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยโมโหนะครับ
ก็เลยหยิบเรื่องฟ้องร้องเกี่ยวกับมรดกของพี่โรเบิร์ต
แต่จากนี้ไปขอยกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับภรรยาและลูก

ส่วนลูกสาวของโรเบิร์ตสายควันนะครับ
ก็คือยุ้ยกรยานีบอกว่าจากนี้ไปขอให้ทุกอย่างจบนะครับ
แล้วก็เห็นแก่พ่อนะฮะให้ยุติเรื่องบาดหมางใจกัน
อยากให้ทุกคนรักกันเพราะยังไงทุกคนก็คือครอบครัว
โดยหลังจากนั้นนะครับ ทั้งสามคนนะฮะก็จับมือกันนะครับ
ก็ยุติเรื่องราวต่างความไม่เข้าใจที่เกิดขึ้นนะครับ
มีคุณบอลเชิญยิ้มเป็นกาวใจให้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในเรื่องทรัพย์สิน ที่ผ่านมา พี่กับพี่แจ๋วไม่เข้าใจกันเอาอย่างนี้ สรุปง่ายๆสรุปง่ายๆสั้นๆและกระชับถ้าพี่ผลเห็นว่าผมพี่ค้านได้เลย นะ ผมขอ ทุกสิ่งทุกอย่างคือพี่โรเบิร์ตได้ฝากผมไว้คือทั้งหมดจากวันนี้เป็นของลูก
และเมียทั้งหมด พี่และญาติโอเคไหมครับ

ต่อหน้าพี่ชายเลยครับพี่จะเป็นตัวแทนทันพี่น้องครับ
ให้คุณบอลเจริญขึ้นแล้วก็ให้ดังกว่าเดิมที่ช่วยครอบครัวพี่กับพี่ชายพี่
ผมไม่ขออะไรผมที่ผมออกมาวันนี้แค่ว่าผมต้องการให้พี่โรเบิร์ต
พี่ถ้าพี่ได้ยินอยู่พี่อยู่ข้างหลังผม
พี่วันนี้จบสิ้นแล้วขอให้พี่ดวงวิญญาณพี่นอนตายตาหลับเถอะครับ
สบายใจ โอเค อะ จับมือเถอะโอเคจบนะ
ถ้าน้องฝนเป็นห่วงพวกหนูไม่ต้องเป็นห่วง